ที่มีอาการป่วยเลือดออกในสมองตาบอด
ต้องเจาะคอหายใจและเจาะท้อง
เพื่อให้อาหารเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้
ล่าสุดวันนี้ผู้ว่าราชการหน่วยงานกาชาดจังหวัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้าเยี่ยมพร้อมกับให้กำลังใจ
เด็กชายธนกิจเฉลิมศรีหรือน้องเฟิร์ส
และนางสาวสุกัญญาเฉลิมศรีวัยสามสิบเอ็ดปีผู้เป็นแม่
เพื่อให้การช่วยเหลือเบื้องต้นรวมถึงเป็นการวางแผน
ในการให้ความช่วยเหลือในระยะยาวต่อไป
ในขณะนี้ยอดบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศเกินกว่า เก้าแสน บาทแล้ว
ซึ่งแม่น้องเฟิร์สบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน
และหน่วยงานทุกส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รวมถึงผู้ใจบุญทุกคนที่โอนเงินมาให้ความช่วยเหลือ
พร้อมกับยืนยันว่าจะนำเงินทุกบาทมาให้การรักษาลูก
พร้อมกับจ่ายห้องเช่าและซื้อสิ่งของที่จำเป็นเท่านั้น
โดยจะใช้เงินอย่างประหยัดและรอบคอบมากที่สุด